ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องที่

ขอเวลาสักห้าทุ่มครึ่งได้ไหม

ไปดูบรรยากาศนะครับในแต่ละพื้นที่
เอาไปที่นี่ก่อนครับก่อนที่จะถึงวัน

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเดิมนะครับ

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ

กับปู่ศรีสุโธและแม่ย่า

ทุกวันทุกเดือนนะฮะนี่ฮะ

ยักษ์ต้นไสต้นชะโนธ

แบตเตอรี่ก็ต้องให้เรียบร้อยนะฮะอ่า
พาวเวอร์บงพาวเวอร์แบงค์ก็ต้องพกกันไปนะครับ

ดูที่ต้นชะโนดเนี่ยบอกเห็นเลขเดียวกัน ดูขันน้ำมนต์ก็เออเห็นเลขคล้ายๆกัน ค่ะ
แต่ผมเนี่ยเห็นแล้วฮะแต่ดูไม่ออกครับ
เป็นเลขอะไร ดูไม่ออกจริงจริง อ่าที่ลานบวงสวง
จ้ำก็ได้พานักท่องเที่ยวที่ได้โชคมาทำพิธีแก้บนด้วยนะครับ
นำของมาถวาย เทียนทำพิธีในขันน้ำมนต์
ก็ส่องดูน้ำตาเทียนกันนะครับนี่ฮะอ้าว
อันนี้บรรยากาศที่อุดรธานีนะครับ ทีนี้ค่ะ
ไปดูที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองจิกนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ต้นตาลศักดิ์สิทธิ์อายุเป็นร้อยปีนะคะ
เพราะว่าต้นตานให้โชคคนหมู่บ้านหลายงวดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองจิกผู้ใหญ่พิสิทธิเพ็ญสุขบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวก็ไปชมความสวยงามของสะพานไม้ไผ่กลางสระน้ำ
มีต้นตาลล้อมรอบยี่สิบกว่าต้นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปคู่กับต้นตานแล้วสังเกตเห็น
นี่ไงเลขสามนี่ไง อ๋อ อันนั้นเขาใส่เสื้อมา ว่ามีเลขอยู่ที่ต้นตาน เหรอ
นึกว่าเห็นเลขที่ต้นตานกับเขาด้วย เสื้อหมายเลขสามมาขนาดนั้น
แล้วเขาก็เอาไปเสี่ยงโชคคุณภาคภูมิเขาได้เป็นแสนนะจ๊ะ หรือฮะ
ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะได้เป็นแสนค่ะครับพอโอ้โหคนรู้ข่าวไง
ก็เลยไปกราบไหว้เอาแป้งไปโรยไปขอโชคขอลาบไปดูเลขกันใหญ่เลย
เอาเราไปกันต่อครับทุกผู้ชมครับไปที่ลานวัดท่าลาดตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นี่ฮะ
ชาวบ้านก็มากันเยอะแยะไปหมดมาขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีนะฮะ
ชาวบ้านขุดพบต้นตะเคียนสามต้น จมอยู่ในลำห้วยท้ายหมู่บ้านแล้วก็นำมาเก็บไว้ที่วัดนะครับ
คือชาวบ้านเขาบอกว่าให้โชคติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะที่ถูก
นะครับ แล้วก่อนหน้านี้มีร่างทรงหลวงปู่เสือจากร้อยเอ็ดเดินทางมาทำพิธีถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สวดมนต์
อันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ประจำหมู่บ้านมาลงประทับทรง
แล้วก็หยิบปากกาเขียนเลขเด็ดบนแผ่นกระดาษ เอาไปคล้องไว้กับกุมารเงินที่หน้าศาลต้นตะเคียนด้วย
ชาวบ้านก็ไปดูกันใหญ่เลยนะฮะ ส่วนใครที่ โชคดีไปแล้ว
ในงวดที่ผ่านมาวันนี้เขาก็มาแก้บนเอาของมาถวายกันนะครับ
นี่แหละฮะบรรยากาศที่นี่ ครับอะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
ที่อาสมฤษีเนรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็พื้นที่จะติดกับจังหวัดปฐุมธานีนะคะคนไปกันเยอะเลย
ก็ไปทำบุญนะคะ กราบพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ มีการถวายน้ำแดง
เสี่ยงเซียมซีลอดท้องช้างเอราวัน หลังทำบุญก็ไปส่องหาดูเลขเด็ด
หยดน้ำตาเทียนค่ะ ลอยอยู่ในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนธ
ก็มีตัวเลขต่างต่างครับประชาชนที่ไปที่อาสมฤษี
ก็ร่วมพิธีอาบน้ำมนต์นะคะก็สิริมงคลค่ะ
เป็นความการสร้างความสิริมงคลให้กับครอบครัวด้วยนะที่อาสมฤษีเนรนะคะ
ลงใต้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะอ่า
นี่เป็น อุทยานนกน้ำคูขุดนะครับอยู่ที่ตำบลคูขุดอำเภอสถิงพระ
ก็มีชาวบ้านนะครับที่มาที่นี่นะครับที่สงขลาเนี่ยนะฮะอ่า
นำข้าวของต่างนะครับมามาไหว้รูปปั้นรูปเหมือนทวดเท่ง
ทวดเท่งที่เป็นตัวหนังตะลุงนะครับ ซึ่ง อยู่ที่อุทยานนกน้ำคูขุดนะครับ
คือที่นี่ชาวบ้านเข้ามากันวันนี้นะสามร้อยกว่าคน
มาจุดทูบเทียนมารำถวาย ถูกรางวัลกันทั้งอำเภอสถิงพระ
นี่ฮะโอ้โหงวดที่ผ่านมาฮะเขาบอกว่าถูกรางวัลกันทั้งอำเภอสถิงพระนะครับ
รูปปั้นทวดเท่งเนี่ยนะเขาก็ นำมาที่อุทยานนะครับ
มีคนเห็นทวดเท่งยืนโบกรถบนรถนะครับตอนที่นำมาที่อุทยานเหมือนกับคนจริงเลย
ก็เลยนำเลขทะเบียนรถเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่กัน แล้วเขาก็ถูกกันเนี่ยฮะ
วันนี้เลยมามาไหว้มารำถวายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ไปที่จังหวัดชายนาฏค่ะที่วัดพระยาแพรก
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้สารแม่ย่านางจำรังทองอยู่ใต้ต้นชะโงกอายุเป็นร้อยปีนะคะ
ที่ตรงนี้ก็จะมีเรือไม้ตะเคียนยาวกว่าสองเมตร
นักเสี่ยงโชคชาวบ้านก็นำพวงมาลัยไปคล้องที่เรือขอโชคขอลาบ
เพราะว่ามีหลายคนที่เขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติดต่อกัน
สมาชิกเทศบาลตำบลแพรกศรีราชานายนรงคุ้มดิต
บอกว่าชาวบ้านพบเรือไม้ตะเคียนนี้อยู่ในบึงจำรังอายุเป็นร้อยปี
ก็เลยนำมาไว้บนสาราตั้งชื่อว่าแม่ย่านางจำรังทอง
เมื่อหลายเดือนก่อนก็มีการทำพิธีบวงสวงนะคะแล้วมีปฏิหารเกิดขึ้น
ตอนทำพิธีไม่มีลมครับแต่อยู่อยู่ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วก็ลมแรงเลยอะค่ะ
เหมือนกับท่านรับรู้ถึงความศรัทธาของชาวบ้านชาวบ้านก็เลยไปขอโชคขอลาบ
แล้วก็ถูกรางวัลกันไปหลายงวดแล้วนะคะ อ่า พอยัง ยังค่ะขออีกค่ะ
เหนื่อยมากเลยเดินสาย นี่มะละกอครับที่เพชรบูรณ์ครับทุกผู้ชมครับอ่า
ไม่มีมะขามหวานนะวันนี้มีมะละกอนะฮะชาวบ้านที่บ้านคลองน้ำคัน
ตะบนทรัพย์เปิบอำเภอวังโป่งก็ไปดูต้นมะละกอต้นนี้
ที่ออกดอกผลมาแบบดกเต็มต้นนี่ฮะแต่พอเอามะละกอมาผ่าครึ่ง
พบว่าในผลมะละกอ ไม่มีเมล็ดฮะ มันผิดปกติมากนะครับ
มันกลายเป็นแบบ คล้ายกับเขี้ยวหมูตันสีขาวที่อยู่ข้างใน นะ
ชาวบ้านก็คือฮาประหลาดใจมากนะครับเจ้าของบ้าน บอกว่าอ่า
ต้นมะละกอต้นนี้เนี่ยอยู่สวนหลังบ้านมีอยู่ต้นเดียวและไม่ได้ปลูกด้วย
อยู่ดีก็ขึ้นมาเองสูงสามเมตร วันนี้ออกลูกมาสิบลูก
หนึ่งในนั้นพบว่าสุกแล้วก็เลยลองผ่าออกมาดู
แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะข้างในไม่มีเมล็ดนะครับเป็นเขี้ยวหมูตันสีขาวอยู่ข้างใน
ชาวบ้านรู้เรื่องก็มากันใหญ่เลยทีนี้ ก็ตามสูตรเลยฮะ
ดอกไม้ทูบเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาบถ่ายรูปไปนะครับ
อ่าเพื่อที่จะไปส่องดูกัน อ่าเจ้าของบ้านกับครอบครัวเขาก็เปิดให้เข้าไปดูนะ ค่ะ
เนี่ยฮะหารูปนี่เห็นไหมรูปทาโป้งทาแป้งอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
พอแล้วใช่ไหมคะเรื่องของเลขอ๋อมีที่เชียงใหม่ที่บอกไงว่าคดีแม่ชีปฏิบัติธรรมที่ถูกฆ่ายัดตู้เย็นอะ
เขาบอกว่าเขาอยากจะซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วก็จะมีกล่องฝาตู้เย็นตู้เย็นที่ยัดศพเข้าไปจะมีกล่อง
เนี่ยหลายเลขเลย ไปดูตามข่าวเอาเอง ดูตามข่าวก็